สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
หลายจุดโดยเฉพาะแถวบ้านเราได้รับผลกระทบ
ความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
แน่นอนครับปัจจัยสำคัญก็คือพายุที่มีการก่อตัวพร้อมกันถึงสามลูกเลยทีเดียว

พายุสามลูกนี้จะเป็นอย่างไรจุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง
วันนี้เราจะมาเกาะติด สาม ลูกนี้กันนะครับ
เริ่มต้นลูกแรกของเรานะครับพายุราอี
บริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือ
ทำให้เกิดฝนตกบ้างบางจุดบางพื้นที่

พายุลูกนี้นั้นเริ่มก่อตัวบริเวณฟิลิปปินส์
ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ

ฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม

เข้าสู่ลาวแล้วก็เข้าสู่เมืองไทยของเรา
อ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ

เลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
่งหน้าต่อไปทางตอนบนของอีสาน
แล้วก็ไปต่อบริเวณทางตอนล่างของภาคเหนือก่อน
ที่จะออกจากเมืองไทยของเราไป
ด้วยกำลังของหย่อมความกดอากาศต่ำในวันนี้นะครับ
แน่นอนครับจากอิทธิพลของพายุลูกดังกล่าว
แม้ว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วม

ต่อบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้าง

ในการเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำต่าง

ห้า เขื่อนนะครับทำให้ตอนนี้มีปริมาณ

เขื่อนนี้ก็ประกอบไปด้วยเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก

ขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิและเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับพายุลูกต่อไปเป็นพายุที่เรียกได้ว่า
เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรง
หนักหน่วงที่สุดในปีนี้นะครับ
เมื่อวานนี้สามารถที่จะพัฒนาความระลมสูงสุด สามร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปกคลุมเป็นวงกว้างนะครับในบริเวณเกาะไต้หวัน
แล้วก็ตอนนี้เองได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศจีน

ก็ทำให้หลายจุดตอนนี้ต้องเจอกับเหตุการณ์ลมกระโชกแรง

สร้างความเสียหายต่อหลายพื้นที่เป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ

พายุลูกนี้ก็จะมีการเบี่ยงขึ้นไปบริเวณทางทิศตะวันออกขึ้นไปทางเหนือนะครับ
แล้วก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำภายในวันศุกร์นี้
พายุอีกหนึ่งลูกน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เป็นพายุที่ตามมาติดกับพายุเมอรันตี
ซึ่งพายุลูกนี้มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถส่งผลกระทบต่อหลายประเทศนะครับ

พายุลูกนี้ถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่ามีการตามมาติดๆเลยนะครับ
คือลูกนี้พายุมาลากัสนะครับเป็นพายุที่ตั้งชื่อโดยประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
โดยการคาดการณ์ทิศทางของพายุลูกนี้มีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
หลังจากนั้นก็จะเบี่ยงไปเฉียบบริเวณทางตอนบนของไต้หวัน
แล้วก็เฉียดบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศจีนตอนไป
หลังจากนั้นนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้ามีการคาดการณ์ว่าจะมุ่งขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ดังนั้นต้นสัปดาห์หน้าใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ